เหตุการณ์คนร้ายไปชิงทองที่ห้างดังที่จังหวัดระยองนะคะ
ได้ทองไปกว่าสิบห้าเส้น
ตอนนี้กำลังติดตามตัวอยู่คุณผู้ชมนี่คือภาพ
ที่ได้มาสดสดร้อนค่ะนะคะที่ห้างดังในย่านอำเภอบ้านฉาง
จังหวัดระยองตอนบ่ายสองโมงสิบห้านาที ครับ
คนร้ายเป็นผู้ชายคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีลักษณะเป็นวัยรุ่นนะคะ
แจ็คเก็ตแขนยาวสีดำกางเกงยีนหมวกสีน้ำตาลเข้มค่ะมีปืนด้วยนะคะ
มีปืนแล้วก็กระโดดขึ้นตู้กระจกของร้านทองชิงทองเส้นละหนึ่งบาทไปสิบห้าเส้นนะคะ
ถ้าเป็นเงินก็เกือบห้าแสนบาทนะคะ แล้วก็หลบหนีไปโดยใช้รถมอเตอร์ไซค์สีเทาไม่ทราบทะเบียนนะคะ
แต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือเบาะเนี่ยเป็นสีแดงนะคะหลบหนีไปทางถนนสุขุมวิทย์ประชุมมิตร
มุ่งหน้าประชุมิตรหรือไม่ก็ไปทางหาดน้ำรินคนร้ายมีอาวุธปืนด้วย
นี่คือเบาะแสล่าสุดที่ตำรวจได้มานะคะกำลังเร่งติดตามตัวแล้วก็ไล่ภาพดูจากกล้องวงจรปิด
ถึงทิศทางของการหลบหนีค่ะ